ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะหลายพื้นที่โอ้โหวิกฤตเลยนะคะ

คนที่อยู่ในคอนโดสะพานใหม่ น้ำท่วมเข้าไปในรถเลย ค่ะ
คือคอนโดเนี่ยมีลานจอดรถถูกไหมคะ ใช่
แล้วลานจอดรถมันไม่ใช่แค่ชั้นหนึ่ง สอง สามมีชั้นใต้ดินด้วย
บีหนึ่ง บีสอง คุณผู้ชมไปดูสภาพหน่อยนะ ครับ
โอ้โห เห็นแล้วปวดใจแทน ลูกบ้านของคอนโดแห่งนี้
หนักค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นสภาพลานจอดรถใต้ดินของคอนโดแห่งหนึ่ง

บางคันเนี่ยคือเขาจอดไว้ก็จริงอะ
แต่ตัวเขาเองไม่ได้อยู่ที่คอนโดไง ถามว่านิติแจ้งข่าวไหมก็พยายามแจ้ง ใช่ครับ
แต่เจ้าตัวบางทีอยู่ต่างจังหวัดไงหรือบางคนเนี่ยอาจจะกลับมาไม่ทันหรอก
เพราะว่าเมื่อวานนี้รถติดมาก กรุงเทพเนี่ยสาหัสเลยนะคะใช่ครับ
ฝนตกรถติดบางคนอยู่ อยู่นอกอยู่นอกคอนโดไปทำธุระหรือว่าไปทำงาน
กลับมาไม่ทันนี่ค่ะกลายเป็นว่ารถโดนน้ำท่วมแบบนี้นะคะ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหนี่นี่ดูน้ำไหลสิไหลแรงไหมคะ
คือด้วยความที่มันอยู่ชั้นใต้ดินอะนะน้ำก็เลยไหลทะลักลงไปไง

โอ้ยตายแล้วเห็นแล้วปวดใจแทน
คนที่เอารถออกมาไม่ทันนี่คือซ่อมอย่างเดียวเลย
ก็หลายคันเหมือนกันแหละ หลายคันเหมือนกันนะฮะ
โดยเฉพาะ บี สอง เนี่ยคือ บี หนึ่ง เนี่ยมันจะอยู่สูงกว่าถูกไหม
ใช่ครับ บีสองเนี่ยหนักเลยนะคะ
บีสองเนี่ยน้ำท่วมมิดทั้งชั้นเลยนะคะ
แล้วรถบางคัน ท่วมถึงหลังคา เนี่ยค่ะ อืม นี่นี่นี่
เสียหายไปทั้งหมดสามคันด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดช่วงกลางคืนบางคนก็หลับอยู่ไงสี่ห้าทุ่ม
เออลงมาเลื่อนรถไม่ทัน น้ำมันมาไวมากเลยนะคะ ครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครย่านสะพานใหม่นะคะ
ทีนี้ไปดูเชียงรายหน่อยเชียงรายก็หนักเหมือนกัน
คือเชียงรายเนี่ยฝนตกหนักตลอดทั้งคืนนี่ค่ะ
น้ำป่าไหลหลากลงมาจากแม่น้ำสายนะคะ

ล้นฝั่งอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไหลทะลัก
ท่วมถนนใต้สะพานแล้วก็ตลอด
อันนี้เลยอะตลาดสายลมจอยอะตลาดสายลมจอย

พ่อค้าแม่ขายทำไงขนเข้าของหนีน้ำกันจ้าละวันกลางดึกเลย
ไม่ต้องนอนกันแล้วขนของอย่างเดียวเลย
เข้าใจนะเข้าใจมันคือความเสียหายมันคือต้นทุนของเขาไอ้สินค้าต่างนะคะ

ที่อยู่ริมฝั่งชุมชนบ้านหัวฝ่ายชุมชนเกาะทราย
จากกลางหมู่บ้านนะคะถนนนี้กลายเป็นคลองเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านต้องรีบขนข้าวขนของไปอยู่ที่สูง
คือต้องยอมรับบางคนหนีไม่ทันจริงนะ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันระดมกำลังลงพื้นที่ไป
ช่วยเหลือชาวบ้านในการขนย้ายสิ่งของไปอยู่ที่สูงนะคะ
แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีหน่อยนะคะ
ระดับน้ำค่อยค่อยลดลงแล้ว อืม
ปิดท้ายที่ชนบุรีชนบุรีก็หนักเหมือนกันโดยเฉพาะศรีราชา

บอกว่าฝนตกแบบชนิดที่ว่าไม่ลืมหูลืมตาเลยนะ ครับ

ถ้าตกแบบไม่ลืมหูลืมตานี่ตกหนักต่อเนื่องสองชั่วโมง

ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้น้ำท่วมขังในตัวเมืองศรีราชาเลยนะคะ
น้ำไม่ต้องพูดถึงระบายไม่ทันค่ะ
ซอยจ่าบานหมู่ที่สิบตำบลสุรศักดิ์
น้ำท่วมบางจุดโอ้โหดูไหลสิคะ

บางจุดเนี่ยสักประมาณสามสิบเซนติเมตรบางจุดก็ห้าสิบเซนติเมตร
รถเล็กเนี่ยถามว่ายากไหมยากค่ะ
ขนาดเดินเนี่ยสองขาของเราทรงตัวยังลำบาก
น้ำมันมันเชี่ยวเนอะ น้ำมันไหลเชี่ยวนะคะ
ส่วนหมู่บ้านรื่นรมอันนี้ก็หนักเลยนะคะ
เพราะอะไรเป็นพื้นที่รุ่มต่ำรุ่มต่ำมาส่วนหนึ่งแล้ว
ติดกับแม่น้ำลำคลองด้วยคุณดูสิคะ
นี่หมู่บ้านรื่มรม ชาวบ้านหลักร้อยหลังคาเรือน อืม
ได้รับผลกระทบนะคะน้ำท่วมสูงตรงนี้สักประมาณ
ข้อเข่าในครึ่งเมตรได้ไหมเลยข้อเข่าด้วยบางจุดนะคะ
ชาวบ้านบางคนบอกหนีไม่ทันหรอกใครจะไปหนีทันมันมาเร็วแบบนี้นะคะ
ก็ต้องยอมรับสภาพไปแล้วเห็นไหมรอพอน้ำลดปุ๊บล้างบ้าน
แล้วคุณดูสิคะสาเหตุกำลังจะถามคุณผู้ชมคุณผู้ชม
คิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไร ขยะทั้งนั้นมีอะไรบ้างล่ะขยะทั้งนั้น
ขอนไม้กับเรือไม่มีเรือนะคะเรือนี่เอามาช่วย
ขอนไม้ขวดพลาสติกขยะจำนวนมาก
มันมาขวางทางน้ำมันระบายไม่ทันจริงอะ
ศรีราชาก็ติดทะเลนะถามว่าคือปกติแล้วทะเลมันต้องระบายลงสู่ทะเลนะ
มันไม่ทันหรอกเพราะอะไรเนี่ยพวกนี้ขวางทางน้ำ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งอย่าโทษใครต้องโทษต้องโทษตัวเองด้วยนะคะ น้ำมันลงท่อไม่ได้

สิ่งที่เราเห็นหลักคือมันมีขยะไปขวางทางน้ำเยอะมาก